หมอดูเขาดูกันเลยว่า กันยายนเนี่ยพีค
ใช้คำว่าสุดพีคเลยล่ะ อืม
กลายเป็นเรื่องหนึ่งที่วันนี้คนแชร์กันเยอะเหลือเกินหลัง
หมอสี่หมอดูดังแห่งยุคเลยเขาชี้ตรงกันว่า

หมอบีก็เคยพูดว่าเดี๋ยวมันจะไปหนักเนี่ย

สิงหาคมนั้นเป็นเริ่มต้น

พร้อมเตือนว่าอย่าลืมนะว่าน้ำท่วมอะ

น้ำท่วมใหญ่กำลังจะมาเยือนประเทศไทย

จะมีน้ำท่วมกำลังจะมาในประเทศไทย

คนที่สอง โอเล่ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส
นี่นะฮะรู้สึกจะเห็นในเฟซบุ๊คบ่อยใช่ไหม

อุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยที่เราเจออยู่นะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นคนจะตายเป็นใบไม้ร่วง

เริ่มเท่านั้นเองอันนี้เขาว่าอย่างนั้นเตือนว่าเดือนกันยายน
คุณอย่าประมาท วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบเจ็ด วันนี้ สิบเจ็ดสิบวันนี้สิบเจ็ด
เขาบอก ยี่สิบสองเหรอ คะ สิงหา อีกคนนึงคืออุ๋มอิ๋ม อุ๋มอิ๋มเนี่ยคนเห็นผี อืม คนเห็นผีฮะ อืม
เพิ่งมาออกรายการของทางไทยรัฐไปนะฮะได้บอกว่าตอนนี้เทพ
ก็คือเขาเชื่อเรื่องเฮ่งเจียเชื่อเรื่องเทพเจ้าเฮ่งเจีย
ซึ่งหงอคงอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปตามวัดจีนเนี่ยเราจะเห็นมีเทพเจ้าเฮ่งเจียกัน
เขาเขาเชื่อว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าตอนนี้เทพที่ช่วยดูแล
ช่วยเหลือมนุษย์ไม่ไหวแล้วต่อจากนี้เป็นมนุษย์ต้องดูแลตัวเอง
ซึ่งในเดือนกันยายนที่จะมาถึงเนี่ยนอกจากจะต้องตั้งกาดสูงสู้โลกแล้ว
ยังต้องระวังเรื่องน้ำท่วมอีกด้วยนะปรากฏอุ๋มอิ๋มกับบี
พูดตรงกัน อืม อุ๋มอิ๋มกับบีเนี่ยพูดตรงกัน อีกคนนึง ตรงกัน ครับ
หมอปลาย หมอปลายพายกระซิบ อ่าฮะ นะไหนขอดูรูปหมอปลายพายกระซิบ
ฉันเคยสัมภาษณ์ไหมเหมือนฉันเคยสัมภาษณ์ไปแองจี้ หมอปลาที่ตอนนั้นที่เขาดัง
ตอนที่ไปที่คำชโนธไงที่เป็นเรื่องลูกแก้วอะไรต่าง
ที่แย่งลูกแก้วกันหมอปลายพายกระซิบเขาทำนายว่าโรคโควิดจะหนักมากขึ้นในช่วงเดือนกันยายน
ถ้าการจัดการไม่ดีรวมไปถึงมีการเปลี่ยนแปลงและถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง
คนไทยเนี่ยก็จะหนักสุดในเดือนพฤศจิกายนจนถึงมีมีนาคมปีหน้าเลย
ทางออกของประเทศไทยจะสดใสก็ต้องประมาณเดือนสิงหาคมปีหน้านู้นโอ้ย
สิงหาคมปีนะ ก็ถ้าสมมุติหมอดูอะบางทีฟังหมอดู หนัก
ตัวว่าเตรียมตัวยังไงที่มันจะได้รับอะไร

นะฮะก็มาทางริมแม่น้ำโขงก็น่าจะมาอีก